ไปดูคดีที่เกิดขึ้นที่เพชรชบูรณ์ก่อน

คือผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมากรกฎาคม
วันนี้ตำรวจเนี่ยจับคนก่อเหตุจับคนร้าย

คนที่ก่อเหตุเนี่ยปรากฏว่าเป็นพี่สาวของผู้ตาย

จ้างมือปืนมายิงมาฆ่าน้องชาย
สาเหตุเนี่ยมีทั้งเรื่องของ การแย่งที่นา
แย่งที่นาของพ่อในการทำนากัน นะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยพบว่าก่อนจะจ้างมือปืนมายิงน้องชายจนตายเนี่ย
ไปทำพวกกองทุนสงเคราะห์ประกันชีวิตอะไรต่างให้กับน้องชายเอาไว้เนี่ย
แล้วตัวเองมีชื่อเป็นผู้รับผลประโยชน์
รวมแล้วห้ากองทุนด้วยกัน

ผู้ที่จ้างวานนะคือนางสาวสรรญาจงธรรม
อายุห้าสิบสองปีเป็นผู้จ้างวาน
ส่วนนี้คือภาพวันที่ไปเจอศพนะครับ
ทุ่มครึ่งยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ในชาวจงทันนะอายุห้าสิบเอ็ดปี
น้องชายแท้ของนางสาวสรรญาที่ถูกจับได้ในวันนี้นี่แหละ
วันนั้นเนี่ยถูกพบเป็นศพในรถกระบะนะครับ
ถูกยิงเสียชีวิตศพอยู่ในรถ
จุดที่เจอศพเนี่ยเป็นซอยเป็นซอยเปลี่ยวนะครับ
เป็นพื้นที่เปลี่ยวในบ้านบ้านห้วยตูมนะครับ
หมู่สิบเจ็ดตำบลปากช่องอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
สภาพศพเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือศพเนี่ยมีร่องรอยการถูกยิงเข้าไปนะฮะ
แล้วที่ รถด้านหน้าเนี่ยไปชนกับต้นไม้
กระจกหน้ารถมีรอยกระสุนอยู่ห้านัด
แต่ตัวในเช้าเนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัดนะฮะ
แล้วก็มีร่องรอยกระสุนที่ใต้รักแร้ขวาหนึ่งแผลลำคออีกหนึ่งนัดด้วยนะครับ

ผู้จ้างวานคือนางสาวสลัญญาที่เป็นพี่สาวนะครับ
โดยมีนายประมวลเพ็งดำเนินอายุ๔๖
เป็นคนที่รับงานไปจัดหามือปืน
ส่วนตัวมือปืนคือนายอำคาอินจันทร์อายุ
นี่นะครับผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ
ตำรวจเนี่ย สืบสวนนะครับจนทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ก่อนที่นายเช้าจะถูกยิงเสียชีวิต เขาเคยอยู่กับภรรยาที่บ้านติ้วอำเภอหล่มศักดิ์เพชรบูรณ์
แล้วแยกทางกันก็เลยกลับมาอยู่กับพ่อนะซึ่งก็มาสร้างกระท่อมอยู่แถวเถียงนาที่บ้าน
ใกล้กับบ้านของพ่อซึ่งพ่อก็อยู่กับพี่สาว ก็คือนางสาวสลัญญา
เขาจะมีบ้านใกล้ใกล้กันอยู่นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยตัวในเช้าเองเนี่ย
พอกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยทีนี้เริ่มมีปัญหาเรื่อง การทำนาในที่นาที่พ่อเขาแบ่งให้กับลูก
คือมีพี่สาวอีกคนนึงนะ อีกคนนึงก็เป็นน้องสาวนะฮะพ่อเขาแบ่งให้ทำคนละปี
คนละปี ถูกต้อง สรัญญาก็ทำไปปีนี้เดี๋ยวชาวทำปีนี้อีกคนนึงทำอีกปีนึง ก็คือมีสามพี่น้อง ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในชาวพอเลิกกับเมียแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านพ่อเนี่ย ไม่รอต่อคิว ไม่รอต่อคิวคือทำเลย แซง
ก็มีปัญหาหนึ่งแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือนางสาวภรรยาพี่สาวเนี่ยเขามีลูกสาวอายุสิบกว่าขวบอยู่คนหนึ่ง
อันนี้คำกล่าวอ้างของทางฝั่งของผู้ต้องหาเขานะ บอกว่าในเช้าเนี่ยเขาชอบไปคุกคามทางเพศหลานสาว
หลานสาวแท้นี่แหละนะครับมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติดอะไรพวกนี้ด้วย
ก็คือลูกของคุณสรรญาถูกไหมคะ ใช่นี่ฮะเขาก็เลยไปจ้างมือปืนมาฆ่าเลย
แต่ก่อนจะจ้างมือปืนมาฆ่าน้องชายเนี่ยไปทำลักษณะเป็นกองทุนประกันชีวิตของหมู่บ้าน
กองทุนสงเคราะห์อะไรพวกนี้ในหมู่บ้าน รวมทั้งหมดเนี่ยทำไปห้ากองทุน
คิดเป็นทุนประกันเนี่ยรวมสองแสนกว่าบาทแล้วก็ระบุชื่อตัวเองเป็นผู้รับผลประโยชน์นะฮะ
จากนั้นจึงไปจ้างนายประมวลให้หามือปืนเนี่ยมายิงน้องชาย
นายประมวลความจริงก็เป็นญาติกันนะนายประมวลก็ไปจ้างนายอำคาให้มายิงอีกต่อหนึ่ง
นายประมวลเป็นผู้จัดหานะครับ ค่าจ้างห้าหมื่นบาทนี่ฮะคือห้าหมื่นบาทนี่โอ้โห
จ้างมือปืนมายิงกันตายแล้ว คืนวันเกิดเหตุจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับ
นายอำคาเนี่ยที่เป็นมือปืนเขาขับรถเก๋งมานะ ไปที่บ้านของนายประมวลที่เป็นผู้หามือปืนนะครับ
แล้วก็ให้นายประมวลเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปส่งแถวแถวสวนมะขามห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยห้าร้อยเมตรก่อน
นายอำคาบอกไปดักซุ่มแถวนั้น กะว่าแถวนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะสวนมะขามมีดงกล้วยอยู่ใกล้ๆเถียงนาที่มีที่พักของผู้ตายคือในเชา
รออยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าในเช้าไม่เดินมาสักที ก็เลยไปดักรอที่เป็นจุดที่เขาชอบจอดรถเป็นประจำ
ก่อนจะเห็นนายชาวเนี่ยขับรถกระบะมาเห็นมาถึงก็เอาปืนยิงใส่เลยนะฮะนายชาวก็ถูกยิงตั้งแต่อยู่บนรถนะฮะ
รถก็เสียหลักไปพุ่งชนต้นไม้นายอำคาบอกเดินไปยิงซ้ำอีกนะครับจนเขาเสียชีวิตอยู่ในรถก็เลยขี่จักรยานยนต์เนี่ย หลบหนีกันไป
เพราะว่านายประมวลเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วเขาก็รออยู่นะครับ หลังก่อเหตุนายอำคาเนี่ย ไปกบดานอยู่ที่ไร่ข้าวโพดนะครับ
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์สุดท้ายถูกจับได้ แล้วก็สารภาพเขาก็ขยายผลต่อไปหาคนจ้างวานแล้วก็ คนจัดหานะฮะ
พาไปทำแผนเรียบร้อยนะครับ นายประมวลเนี่ยเป็นผู้จัดหามือปืนเคยถูกจำคุกคดีรักทรัพย์มาก่อนนะครับ
นายอำคามือปืนเนี่ย รู้จักกับนายประมวลในเรือนจำนี่แหละนะไปรู้จักกันตอนติดคุกนะ
เพิ่งพ้นโทษกันมาเมื่อปีหกสามนี่เองนะครับแล้วก็มาก่อเหตุอีกนะครับในครั้งนี้
เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่าเราเราเองเนี่ยเราเรามีการสืบสวน มือปืนคนนี้อยู่ตลอดเวลา
เพราะเนื่องจากว่าคนนี้เนี่ยเขาเคยโดนคดีป้นทรัพย์มานะครับ
ติดคุกมาสิบปีแล้วออกวนเวียนอยู่ในพื้นที่นะครับ
ทางเจ้าที่สืบสวนของเราเนี่ยเราสะกดรอยคนนี้อยู่แล้ว
คาดอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งมันต้องกระทำความผิดซ้ำแน่นะครับ

ตำรวจแจ้งข้อหานางสาวสลัญญาแล้วก็นายประมวลนะครับ
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน โดยเป็นผู้ใช้จ้างวาน
ส่วนนายอำคามือปืนก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน นายประมวลนายอำคาก็ให้การรับสารภาพ
แต่นางสาวสลัญญาเนี่ยเขายังให้การลักษณะปฏิเสธอยู่
ก็ต้องขยายผลแล้วก็สอบปากคำกันเพิ่มเติม
ข้อหานักนะคะฆ่าโดยไตรตรองนี่คือโทษสูงสุดนี่คือประหารชีวิตสถานเดียวนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ค่ะ
ไปคุยกับตาหลังจงธรรมอายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นพ่อทั้งของผู้เสียชีวิตแล้วเป็นคุณพ่อของผู้ต้องหานะคะ
หลังเล่าให้เราฟังบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
หลังนอนดูทีวีอยู่บนบ้านกระทั่งตอนสองทุ่มค่ะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดมาจากเถียงนาของลูกชายก็คือนายเช่าเนี่ยนะคะ
พอสิ้นเสียงปืนปุ๊บ แกบอกว่าได้ยินเสียงรถเนี่ยขี่ออกไปอย่างรวดเร็วเลย
ตัดสินใจตะโกนให้ลูกสาวเนี่ยก็คือคุณสรัญญาตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะ
เรียกคุณสรรญาบอกว่าให้พาไปหน่อยพาไปดูที่เถียงนา
ปรากฏว่าพอไปถึงเถียงนาเนี่ยไปพบว่าลูกชายก็คือนายเช่าเนี่ย
ถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะคะทีนี้คุณผู้ชมแน่นอนว่าหลังเกิดเหตุ
ไม่มีใครคาดคิดหรอกนะคะว่าคนที่จะมาจ้างวานฆ่า ในเช้าเนี่ย
จะมาเป็นนางสาวสรรญาซึ่งเขาคือพี่น้องกันตาหลังบอกแบบนี้นะ
เพราะตอนที่เดินไปดูจุดเกิดเหตุด้วยกันตาหลังบอกว่า
อากับกิริยาของสรรญาเนี่ยก็ดูปกติไม่ได้มีพิรุธอะไร
จนกระทั่งถึงวันบำเพ็ญกุศลศพน้องชายของตัวเอง
สรรญาก็ยังใช้ชีวิตปกติไม่มีท่าทางพิรุษตกใจหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ
ตำรวจสุดท้ายแล้วนำหมายจับค่ะมาควบคุมตัวลูกสาว
ตอนนั้นแหละค่ะถึงจะได้รู้ว่าอ๋อพี่สาวเป็นคนจ้างวานฆ่าน้องชายนะคะ
ตกใจ มาก ตาหลังบอกตกใจ มากคนในครอบครัวก็ตกใจ เพราะ ข้อยอยู่ กรุงเทพ แต่นั่น บ้านข้อยโอ้ยอย่าพูด
แต่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมค่ะพ่อก็คือพ่อนะคะ
หลังบอกว่าสงสารลูกทั้งสองคนจับใจเพราะลูกสาวก็คือสรรญาก็เป็นคนดี
ขยันทำมาหากินไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
ส่วนผู้ตายก็คือนายเช่าก็เป็นคนเงียบไม่สูงสิงกับใครเหมือนกันนะคะ
ปมการก่อเหตุเนี่ยคาดว่าอันนี้ตาหลังบอกนะ
น่าจะเกิดจากนางสาวสรรญาไม่พอใจน้องชายที่มีพฤติกรรมไปลวนลาม
ลูกสาวของสรรญาก็คือลูกสาววัยสิบสี่ปีก็เป็นหลานแท้ของนายเช่าด้วยนะคะ
แล้วที่สำคัญหลานสาวเนี่ยเคยมาฟ้องตาหลังด้วย
ส่วนปมปัญหาที่นาสิบไร่
ผู้เป็นพ่อให้ลูกทั้งสามคนผลัดกันทำนาคนละปีนั้น
คือปีนี้ตาหลังบอกว่าเป็นรอบการทำนาของนายชาว
เพราะลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยทำไปแล้วเมื่อปีที่ผ่านมา ครับ
และลูกทั้งสองคนก็ไม่เคยมีปัญหากัน
และประเด็นเรื่องของการผลัดการทำนาเนี่ย
ตาหลังบอกว่าไม่น่าจะเป็นปมการสังหารนะคะ โอ้ลัดคิ้วกันท่านคือตา
เป็นคนตกลงให้รู้ลูกหมุนเวียนกันคนละปีไปแล้วสามคนนั้นนะ คือว่าปีนี้มาถึกเวรของมัน ถึกรอบของมันนะ แปลว่าคู่นี้เวลาเจอกันเขาทะเลาะกันหรือเขามีปากเสียงกันไหม บ่ได้ทะเลาะกันจักเชียมาอยู่เนี่ยบัดเดี๋ยวนี้ก็ตกใจแด้ ลูกพ่อนี่แม่นี่
เราได้คุยกับแม่นะฮะคือแม่นี่ก็เป็นทั้งแม่ของผู้ตาย
แล้วก็แม่ของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่ง หลังจากที่แม่ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าน้องชายตัวเองเนี่ย
ได้คุยกับลูกสาวนะฮะลูกสาวนี่คนโตอายุสามสิบเอ็ดนะครับ
สาวของนางสลัญญานะครับ บอกว่าตกใจมากนะ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุที่ในเช้านะครับซึ่งถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย
แม่ของเธอคือนางสาวสลัญญาก็ยังอยู่ที่บ้านตามปกติ
ออกไปทำงานปกติหาเพื่อนนะไปเจอเพื่อนพูดคุยปกติไม่มีพิรุธอะไรนะครับ
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นความขัดแย้งในครอบครัว ส่วนตัวในประมวลที่เป็นคนรับงานจากแม่ของเธอ
ไปจัดหามือปืนความจริงมีศักดิ์เป็นลุงของเธอนะฮะ
ก็เป็นญาติญาติกันนะครับแต่อยู่คนละหมู่บ้าน
แล้วก็ไม่เคยมาหาแม่ที่บ้านด้วยปมสังหารเนี่ยเธอบอกว่าน่าจะมาจากที่
ชาวที่เป็นน้าชายชอบมาลวนลามน้องสาววัยสิบสี่ปีของเธอ
เพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะอยู่ข้างกัน
ซึ่งขอยืนยันว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงแต่ที่ผ่านมาครอบครัวเนี่ย
ไม่ได้ไปห้ามปรามหรือว่าไปบอกกับคนอื่นหรือไปแจ้งความอะไร
เพราะกลัวจะได้รับอันตรายเนื่องจากนายเช้าเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน

หนูเป็นคนสังเกตนะคะ ว่าเขายุ่งยิงกับน้องสาวนะคะ
ค่อยสังเกตเอา ถ้าเราจะไปพูดอะไรให้เขาฟัง
แล้วกลัวเขาทำไม่ร้ายไม่ดีกับเราอะค่ะ
น้องบอกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
แค่จับเนื้อต้องตัว ค่ะ

แปลว่าทุกคนในบ้านก็ทราบเรื่องนี้มา

ปัญหานี้จะเป็นปัญหาเดียวที่ทำให้เกิดเรื่องนี้

ไม่เกี่ยวค่ะเขาเป็นรอบหมุนเวียนของน้าอยู่แล้วค่ะพี่
เสียใจค่ะที่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นตอนนี้เนี่ยนะคะที่หลายคนเนี่ยคือก็ยังสงสัยอยู่ว่า ปัญหาอะไร
ปัญหาอะไรกันแน่ที่ทำให้พี่น้องเนี่ยถึงขั้นว่าต้องฆ่าต้องแกล้งกันเนี่ยนะคะ
พ่อของผู้เสียชีวิตและพ่อของผู้ต้องหาก็คือตาหลัง
รวมถึงน้องฟ้าซึ่งเป็นลูกสาวของสรรญาเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เชื่อเหมือนกันบอกว่าปมการก่อเหตุปมการสังหารเนี่ย
น่าจะมาจากเรื่องของพฤติกรรมของนายชาวผู้ตายที่มักจะชอบไปลวนลาม
ลูกสาวของคุณสรรญาแต่ถามว่าเจ้าหน้าที่เขาเชื่อแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์กองทุน
ที่ผู้ต้องหาทำให้กับน้องชายทั้งหมดห้ากองทุน
ก่อนที่จะจ้างหวานค่าลักษณะเหมือนค่าเอาประกันค่าเอาเงินแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปตรวจสอบหน่อยซิข้อมูล
ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มกองทุนดังกล่าวทราบว่ากองทุนที่ผู้ต้องหาทำให้กับน้องชายเนี่ย
เป็นกองทุนชาปนกิจสงเคราะห์หมู่บ้านแล้วก็กองทุนอื่น
ไม่ใช่เงินประกันชีวิตนะคะ อบต.ปากช่องมีการจัดตั้งกองทุนประจำหมู่บ้าน
ขึ้นโดยให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยคือจดรายชื่อคนที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนด้วยความสมัครใจนะคะ
แล้วให้มีการระบุรายชื่อผู้รับผลประโยชน์อย่างชัดเจนสมาชิกต้องอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสองเดือน
ถึงจะมีสิทธิ์สมัครเป็นสมาชิกของกองทุน ทีนี้มันมีเงื่อนไขค่ะ มีเงื่อนไขว่าการรับเงินกองทุนเนี่ยหากสมาชิกคนใดเสียชีวิต
ทางคณะกรรมการเนี่ยจะต้องไปเก็บเงินจากสมาชิกทุกคนคนละหนึ่งร้อยบาทเพื่อรวบรวมเงินก้อนนี้ไปให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั่นก็คือรายชื่อของคนที่รับผลประโยชน์นะคะทีนี้เราไปตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่ามีกองทุนกองทุนหนึ่งนะคะมีสมาชิกทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบคนหกร้อยเจ็ดสิบคนเนี่ยคูณหนึ่งร้อยก็จะเป็นเงิน หกหมื่นเจ็ดพัน บาท หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยคนที่จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ก็คื
สรัญญานะคะ แล้วจากการตรวจสอบเชิงลึกลงไปอีกนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าสรัญญาพี่สาวของผู้ตายเนี่ยนะคะแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหาจ้างวานฆ่าเนี่ย สมัครกองทุนให้กับผู้ตายตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วสมัครไว้ทั้งหมดห้ากองทุน เงินผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยนะคะกลมๆจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แต่คุณสมบูรณ์เนี่ยเชื่อว่าอันนี้เขาเชื่อลึกๆนะไม่น่าจะมาจากเงินประกัน
กองทุนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูยอดเงินเนี่ยสองแสนห้าหมื่นบาทพี่สาวถึงขั้นต้องฆ่าน้องชายเลยเหรอ เฮ็ดตามแบบรัษฎรบ่แม่นเฮ็ดแบบกฎหมาย แบบ ไทยบ้านช่วยกัน ตั้งขึ้นมาเอง มันสิแม่นบ่ ว่าอันฆ่าเนาะเอาประกัน
ระหว่างรอจริงๆหลักการเข้าก็แค่มาแจ้งกับทางกรรมการ ๆแล้วก็เอาชื่อจดเข้าไปในสมุด แค่นั้นใช่ไหม ไม่ได้มีกรมธรรม์ ใช่ใช่ง่าย ใช่ ใช่ บ่บ่ไม่ไม่ไม่มันมูมีตามกฎหมายอย่างกันเลยนะ